วงการบันเทิงไทยค่ะนางร้ายที่อยู่คงกระพันอีกหนึ่งคนคือ
คุณน้องปรายยานั่นเองนะคะคนนี้บอกเลยนะคะปรายมาค่ะ
อายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ พี่น้องคนนี้แหละก็เล่นบทร้ายถึงพริกถึงขิงมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าเลยถามหน่อยว่าพี่น้องกลัวที่จะโดนเปลือกทุเรียนบ้างเปล่าอย่างเงี้ยเวลาพี่น้อง
ก็คือเราต้องมีวินัยใช่ไหมคะแล้วก็รับผิดชอบในงานของเรา
แล้วก็คือต้องตรงต่อเวลาแล้วก็เคารพผู้ร่วมงานทุกคนในทุกตำแหน่ง

ยากค่ะมันต้องแบบต้องร้ายตอนต้นแล้วคือ
ต้องทำให้คนดูสงสารพลิกในตอนในตอนจบใช่ไหม
ว่าแบบอ๋อสาเหตุที่ตัวละครตัวนี้ร้ายเพราะว่าอะไร
ค่ะตอนนี้พี่เดือนมีกี่เรื่องคะ
เรื่องลูกทุ่งเปิดสการ์ดนะคะต่อเรื่องไผ่แดงค่ะ

เร็วนี้ค่ะ ใช่ค่ะ รอติดตามกันได้หน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
พี่น้องเนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองห้าสองหก นี่สองห้า
ก็บวกลบกันเอาเองแล้วกันว่าอยู่มานานขนาดไหนแล้วนะจ๊ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังสวยสดนะคะแล้วก็มีผลงานให้เราได้ชมตลอดเลย